ความสุขอยู่กับเราได้ทุกวันโดยเฉพาะนี่ช่วงเทศกาลสงการ
ตอนนี้หลายที่จัดงานสังสรรค์นะคะจัดงานรื่นเริงหลายคนหยุดยาวไปเลยจ้ะ
เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดค่ะ
ใครหยุดก็หยุดไปพวกเราอะทำงานต่อไป เออนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาจะไปมอบความสุขที่ไหนกันบ้างนะนำทีมโดยสี่หนุ่มหล่อเลยจ้ะ
ไม่หยุดมอบความสนุกแล้วก็สนุกสนานค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปมอบความสุข
เนื่องในเทศกาลวันปีใหม่ไทยให้กับผู้ใหญ่
แล้วก็ผู้สูงอายุที่บ้านบางแคร์ค่ะ
ภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีหลายกิจกรรมเลยแหละ
มีทั้งหมอบมาลัยคล้องมาลัยรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
รวมถึงการเล่นดนตรีสดให้ได้ฟังกันด้วย
บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศคุณผู้ชมดูนิดนึงละกัน
มันอิ่มอกอิ่มใจจริงค่ะ
น้องน้องนิวคันที่ค่ะน้องนักร้องเนี่ยนะ
ก็ได้ขนเพลงฮิตค่ะเพลงดังของตัวเองมา
ไม่ว่าจะเป็นเพลงสแตนบายหล่อ
โอ้โหเพลงนี้บอกเลยว่าเปิดตัวได้อลังการ

เนี่ยเราก็อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะน่ารักทีเดียว
คือคุณตาคุณยายเนี่ยที่บ้านบางแคร์เนี่ย

สนุกสนานไปกับเสียงเพลงเพราะนะ

บางคนอดใจไม่ไหวจริงโอ้โห
ถึงข้อเข่าไม่ดีก็ขอลุกขึ้นมาหน่อยก็แล้วกัน
ลุกขึ้นมาเต้นขึ้นมาโยกคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักทีเดียวตบมือตามเสียงเพลง

ที่ได้มามอบความสุขให้กับผู้สูงอายุในวันนี้
ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกของทุกคนนะ
หวังว่าพวกท่านจะสนุกสนาน

พร้อมโวยพรให้คุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็มีความสุขแบบนี้แฮปปี้ตลอดไปเลยจ้า

วันนี้เรายังแบบบริจาคเงินทำบุญด้วย
อย่างที่บอกครับเพราะว่ามันมีความสุขมาก

และที่สำคัญคือเราได้ใช้อาชีพของเรา
มอบความสุขให้กับคุณตาคุณยาย
รู้ว่าท่านเหงาวันนี้เราก็เอาความสุขมามอบให้
เอาความสดใสมามอบให้เอาพลังมามอบให้นะครับ

ปีใหม่ปีใหม่ไทยปีนี้ก็
ขอให้คุณตาคุณยายมีความสุขมากครับ
ลิ้นนะยายคายเชี่ยนหมากออกมาก่อน โอ้โห โอ้โหแดงมามุมปากเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ต้องบอกเรียกว่าเป็นวันครอบครัวก็ได้นะมีความสุขกันทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยค่ะอบอุ่นหัวใจคุณผู้ชมนี่แหละเสน่ห์ของเทศกาลสงกรานต์บ้านเราเนาะนะคะ แล้วเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลของครอบครัวไปด้วย คุณผู้ชม ค่ะ